ของโควิด สิบเก้า เรายังวางใจไม่ได้นะครับ หลายท่านอาจจะละเลยไปกับเรื่องของการสวมใส่หน้ากาก อนามัยตรวจวัดอุณหภูมิหรือว่าไปเช็คอินไทยชนะก็ตามทีนะมันกลับมาอีกแล้วสองคลัสเตอร์ใหญ่อย่างทองหล่อเองสถานบันเทิงนั้นก็มีแว่วๆมานะครับว่ารัฐมนตรีคนดังไปเที่ยวแล้วไปอยู่ใน ห้องเดฮะ อืมครับ อืมียวกันกับคนที่ติดโควิด สิบเก้า แล้ว ยังจะไปประชุมครม.อา ยังไปตรวจราชการตามปกติ ล่าสุดเขาออกมา ครับ
ปฏิเสธกันหลายท่านเหมือนกันรวมทั้งกลุ่มคลัสเตอร์ที่เรือนจำกลางนราธิวาสเพราะว่ามีทั้งนักโทษและผู้คุมไปร่วมงานเรื่องของผลงานการต่อต้านยาเสพติดที่โรงแรมที่สุราษฎร์แล้วในงานนั้นมีคนร่วมงานเป็นพันๆคนกลับมาปรากฏว่าติดโควิดตอนนี้เรือนจำ นราธิวาสนี่กำลัง อลเวงกันไปหมดเลยอืมใน เรือนจำนักโทษ สองพันสามร้อย กว่าคนเนี่ยต้องกักเอาไว้ตรงนั้นแล้ว ครับ

ผู้คุมหนึ่งรายหกคนนี้เขาเดินทางไปร่วมกิจกรรมการแสดงผลงานต่อต้านยาเสพติดที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่สุราษฎร์ธานี อ่าตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน โอ้ในงานนั้นมีคนเป็นพันคนครับผู้ต้องขังจากที่อื่นมานักเรียนนักศึกษาจากหลายโรงเรียนไปร่วมแสดงผลงานกันก็ต้องไปพบปะไปเจอกันเป็นพันโอ้ ฮะ พันคน แล้วกลุ่มผู้

ทั้งมวลเนี่ยให้แยกไปกักตัวดูอาการก่อนสิบสี่วันนะฮะจนถึงนู่นล่ะครับถึงหลังสงกรานต์เลย สิบหกครับ
เมษายนคนกลุ่มนี้จะออกไปงานสงกรานไม่ได้นะครับคุณต้อง
ดูว่าถ้าเกิดว่าคุณมีไข้ไอมีน้ำมูกเจ็บคอจมูกไม่
กลิ่นลิ้นไม่รับรสต่างไปตรวจหาโควิดสิบเก้าทันทีนะครับ
อันนี้เป็นคลัสเตอร์ของเรือนจำกลางนราธิวาสค่อนข้างน่าเป็น
ห่วงเพราะว่ามีคนสุ่มเสี่ยงเยอะมากเยอะมากนะฮะอีกกลุ่มหนึ่ง
กลับมาที่กรุงเทพเป็นกลุ่มคลัสเตอร์ของสถานบันเทิงย่านทอง
หล่อเอกมัยเป็นข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้แต่ที่มันพีคขึ้นมา
เพราะอะไรมีกระแสข่าวว่ามีบุคคลระดับรัฐมนตรีไปเที่ยว
ตอนนี้เนี่ยตามข่าวตอนแรกบอกว่ารัฐมนตรีท่านนี้มั่นใจ
ว่าท่านไม่ติดท่านก็เลยเดินทางมาประชุมครม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกลงไม่
ไปหรือไม่ติด ตอนแรกเนี่ยตามกระแสข่าวท่านคนนี้บอกว่าท่าน
มั่นใจว่าไม่ติด แต่ล่าสุดปฏิเสธว่าไม่ได้ไป แสดงว่าไปดิ
เอากระแสข่าวนี้ก่อนตอนแรกท่านบอกว่าท่านไม่ได้ติดนะฮะก็
ยังไปประชุมคอรมอลแล้วก็ยังไปตรวจราชการในวันที่สามเมษายน
ยนซึ่งผมทราบว่าใครที่ไปตรวจราชการเพราะผมได้ติดตามผล
งานท่านอยู่พอดีนะฮะแต่ว่าแน่นอนนะฮะไอ้เรื่องทั้งหมด
ทั้งมวลเนี่ยดันไปตกอยู่กับกระทรวงคมนาคมคนจับจ้องไป
ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบกับ
รัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงคมนาคมนายอาทิรัฐรัตน
เสธแต่สองท่านนี้ออกมาปฏิเสธแล้วครับพี่เบิร์ดคุณผู้ชม ครับ
ผมไม่ได้ไปเที่ยวตามข่าวออกนะฮะคุณศักดิ์สยามบอกว่า
มีนาคมเนี่ยผมไม่สบายผมยกเลิกการประชุมที่กระทรวงทั้งวัน
เลย นะตอนเย็นก็ไปหาหมอทำกายภาพวันรุ่งขึ้นยี่สิบหกก็ไปร่วม
ทดสอบรถไฟฟ้าสายสีแดงที่บางซื่อก็คือไม่ได้ไปลาวส์นั้น
วันที่ยี่สิบห้านะฮะอีกคนนึงรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณอธิรัฐก็บอก
ว่าโอ้ยวันที่ยี่สิบห้าผมกลับไปลงพื้นที่อยู่โคราชแล้วมี
งานทั้งวันผมไม่ได้ไป เอองั้นพี่ถามนิดนึงเลยไอ้กระแสข่าวที่มี
ท่านนี้ ใช่คนที่ก๊อฟมีอยู่ในใจที่บอกว่าตามงาน
อยู่ไหม ใช่ครับ

ท่านก็ไปตรวจราชการตามที่เป็นกระแสข่าว
ซึ่งจริงแล้วก็ต้อง

น่าจะฉีดแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เออไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะฮะ ท่านนี้ไม่แน่ใจ
ทีนี้รัฐมนตรีอีกคนที่เข้าข่ายต้องสงสัยคือคุณสุพัฒนพงศ์พันธ์มีชาวครับ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะ
มีกระแสข่าวว่าแต่ท่านนี้ท่านไปมีกระแสว่าท่านไปร่วมงานเลี้ยงของเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย
แล้วที่นั่นท่านก็ติดเชื้อหมายถึงว่างานนั้นทูตติดเชื้อโควิด
เก้า นะฮะเรื่องนี้นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคท่านก็บอกว่า
จากการสอบสวนโรคไม่มีรัฐมนตรีคนไหนไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อเลย
ไม่มีรัฐมนตรีคนไหนไปติดเชื้อจากเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นด้วยเลย
โดยนายสุพัฒนภงได้ไปตรวจหาโควิดสิบเก้าแล้วที่โรงพยาบาลอุดรธานี
ระหว่างการลงพื้นที่ตรวจราชการแล้วก็มีกำหนดจะรับวัคซีนในสัปดาห์หน้า
แต่ผมก็ไม่ทราบว่ากระแสข่าวที่บอกว่ารัฐมนตรีบางท่านไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อมันออกมาได้อย่างไร
นะฮะเพราะว่าล่าสุดก็มีการออกมาปฏิเสธกันยกใหญ่แล้วล่ะนะครับ
ก็ถ้าอยากให้ประชาชนพูดความจริงเปิดเผยข้อเท็จจริง ท่านเองก็ต้องเปิดเผยข้อเท็จจริงนะครับ